คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย
ในภาพเนี่ยนะคะจะเห็นว่าน้องโรดเนี่ยเดินออกมาจากซอยมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป
แล้วเหมือนกลับไปประกบน้องแล้วก็ยืนคุยอะไรกันอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็ลากน้องโรดไปซอยข้างร้านซักรีด
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
แต่น้องโรดถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
น้องโรดก็คือตามลูกศรสีเขียวนะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมถูกทำร้ายนี่ค่ะ
แล้วมีมาประกบอีกแล้วมากันอีกนี่แบบนี้ค่ะ
พอทำร้ายเขาเสร็จก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนี่นะคะ ดูสิ
วันนี้ทีมข่าวของเราคุยกับพ่อของคนเจ็บนะคะ
นายสุภาชัยหวนดีบอลอายุ
พ่อบอกว่าตอนนี้อาการของลูกปลอดภัยแล้ว

เพราะถูกทำร้ายแล้วมันยังช้ำอยู่
ก็ถามลูกชายนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุอะ
คือกำลังไปซื้อของกินที่ปากซอย

ลูกชายก็ตอบไปว่าไม่ใช่ เราชื่อโรธ
พอพูดชื่อเสร็จถูกทำร้ายเลย
พ่อบอกว่าลูกชายพ่อเรียนอยู่ชั้นมัธยมไม่ได้เป็นเด็กช่างอะไรเลย

ก็เลยงงมากว่ามาทำร้ายลูกพ่อทำไม
พ่อบอกโกรธแค้นมากนะคะ
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เคยมีเรื่องอะไรกัน
เดินอยู่ในซอยไปซื้อของกินเนี่ยถูกทำร้ายได้ยังไง
ทำไมก่อเหตุป่าเถื่อนอุกอาจไม่กลัวกฎหมายกันเลยหรืออย่างไร
บอกว่าไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดกันเถอะ

แต่พอไปถึงสอนอหัวหมากเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าเจ้าทุกข์ต้องแจ้งความ

พ่อก็เลยกลัวว่าเอ๊ะคดีมันจะไม่คืบหน้าไหม
ก็เลยตัดสินใจเอาภาพภาพนี้ค่ะ
ที่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ในโลกโซเชียล
อยากให้สังคมช่วยตามหาคนก่อเหตุด้วยนะคะ
ก็คือแบบน้องก็เดินไปซื้อออกไปซื้อข้าวอย่างนี้ครับผม
ออกไปซื้อข้าวแล้วก็เนี่ยมีวัยรุ่นมามาถามว่าน้องชื่อชื่อเอิร์ธหรือเปล่าครับ
น้องชื่อเอิร์ทหรือเปล่าแล้วก็น่ะจูงจูงมือน้องเข้าไปทำร้ายอะพี่
ก็คือถามว่าผมเชื่อลูกผมหมดไหมผมก็ยังไม่ได้เชื่อหมด
แต่สิ่งที่เขาทำกับลูกผมอะมัน
มันก็ไม่ถูกต้องแล้วปกติเขาไม่เคยไปมีเรื่องกับใครอยู่แล้วพี่
ไม่เคยไปมีเรื่องไม่เคยไปชกต่อยกับใครอยู่แล้ว
เพราะปกติเป็นเด็กแบบเล่นเกมอย่างเงี้ยชอบติดเกมครับเล่นแต่เกมมือถืออย่างเงี้ยครับผม
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือช่องทางเข้าออกห้องเช่าแห่งหนึ่ง
อยู่ช่วงกลางซอยของรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบ
ตรงนั้นยังมีรอยเลือดของน้องโรดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในซอยไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น
ทุกคนบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ
เห็นก็คือตอนที่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกกันไป
แล้วก็เห็นว่าน้องโรดนอนร้องโอดคลวนด้วยความเจ็บปวดอยู่อะค่ะ
แต่ไม่เห็นตอนทำร้ายไม่ได้ยินเสียงร้องด้วยนะคะ
พอเห็นก็คือรีบแจ้งกู้ภัยให้พาน้องโรดไปรักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
แต่ว่า ตอนที่เกิดเหตุการณ์ไม่เห็น
เห็นแต่ตอนที่ทางรถมูลนิธิเขามีคนคงมีคนแจ้งไป
แล้วก็รถมูลนิธิมา มาจะเหมือนกับจะ มาก็ทำการประถมพยาบาลให้
เราไม่ได้สังเกตเพราะว่า เวลาเราขับวินเราก็จะอย่างเงี้ย
เราก็ไม่เคยได้สนใจว่าใคร ไปไหนยังไง
นี่นะคะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คือแม่ของน้องโรดบอกว่ายังไม่ขอให้รายละเอียดอะไร
ส่วนน้องโรดวัยสิบห้าปีที่ถูกทำร้าย
ก็ไม่ได้คุยอะไรกับนักข่าวของเรา
แม่บอกว่าคือตำรวจแนะนำว่าอย่าเพิ่งให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว

นี่นะคะก็เลยรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนก็แล้วกัน
หาตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจสนหัวหมากนะคะก็ฝากเรื่องเอาไว้แบบนี้ค่ะ